ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่ผู้พันเบิร์ตวันชนะสวัสดีค่ะ
ในฐานะนะคะผู้ช่วยโฆษกระทรวงกลาโหมค่ะ
อนุญาตให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะไปเก็บสกู๊ป
สำหรับวิวด้านหลังกระทรวงกลาโหมอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
สกรูปเนี่ยเดี๋ยวได้ชมเร็วนี้นะคะ
โอกาสนี้ค่ะได้เจอผู้พันเบิร์ตก็เลยถามถ่ายถึง
เรื่องครอบครัวหน่อยน้องวินนะคะ
ลูกชายไปหกขวบตอนนี้ก็ปิดเทอมอยู่
เห็นบอกว่าเพิ่งไปพาเที่ยวทะเลกันมาค่ะ

รวมไปถึงนะคะข่าวดีค่ะซีรีส์ศรีอยุธยาค่ะ

ซึ่งคุณอันดานะคะและน้องแพนเค้กเนี่ยเป็นตัวแทนไป
ผู้พันเบิร์ตก็เล่นด้วยนะคะและโอกาสดีแบบนี้ค่ะ
ถ้าอยากให้ทำดีเนี่ยอยากผู้พันเบิร์ตเนี่ยอยากชวนคนไทยทำดีเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังทั้งหมดนะคะจากผู้พันเบิร์ตวันชนะกันเลยค่ะ
บทบาทคุณพ่อคุณพ่อน้องวินไหมคะช่วงนี้ปิดเทอม
ตอนนี้ก็คือช่วงวันหยุดหรือมีเวลาว่างเนี่ย
มีหน้าที่คือปิดเทอมพาลูกเที่ยว
ล่าสุดศรีอยุธยาไปรับรางวัลถึงนิวยอร์กเลยความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ?
แค่เขาเห็นว่ามีคุณค่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
แล้วก็ยังไม่ได้รับรางวัลมาด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ
จริงเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ
เพราะสิ่งที่ได้ถ่ายทอดไปในภาพยนตร์เป็น บรรพบุรุษได้สร้างไว้
ในโอกาสดีแบบนี้ค่ะพี่เบิร์ตค่ะถ้าเราอยากทำดีเนี่ยพี่เบิร์ตจะทำดีอะไรดีคะ
คิดว่าอยากจะทำความดีในลักษณะของจิตอาสานะครับ
แล้วง่ายที่สุดเลยก็คือการเป็นการเป็นจิตอาสาพัฒนา
นั่นหมายถึงการพัฒนาพื้นที่ที่เราอยู่พัฒนาตัวเอง
ทุกอย่างผมคิดว่าเริ่มต้นจากตัวเรา
ค่ะนะคะ ติดตามดูสกู๊ปได้นะคะสำหรับกระทรวงสกู๊ปเกี่ยวกับเอ่อกระทรวงกลาโหมนะคะ ก็เร็วๆนี้ค่ะ วิวสวยๆ